เรื่องช็อกกันหน่อยนะคะสำหรับวงการบันเทิงคือ
คุณปูแบ็คเฮดเนี่ยเมื่อคืนนี้มีการโพสต์ข่าวร้ายว่าแฟนเนี่ย
คุณนุ๊กซี่ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยโรคมะเร็ง
หลังจากต่อสู้มาอย่างเข้มแข็งแล้วก็ยาวนานด้วยนะคะ
ปูแบ็คเฮดนะคะอานนท์เนี่ยเขามีการเนี่ยค่ะ
โพสต์ โพสต์ข้อความกลางดึกที่ผ่านมาด้วยข้อความนี้นะคะ
เพื่อแสดงการอาลัยอะไรรักแฟนสาว
คุณนุ๊กซี่อัญพัฒน์ที่จาก ไปด้วยโรคมะเร็งเต้านม ค่ะ อืม
ระบุข้อความว่า หนูเป็นห่วงพี่ที่สุด
ห่วงยิ่งกว่าตัวเองซะอีก หนูจะสู้กับมัน
จะอยู่ดูแลพี่อีกนานหลับให้สบายนะคะสุดที่รักของพี่
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นพร้อมแคปชั่นว่า
รักหนูที่สุดแล้วก็แท็กถึงแฟนสาวนะคะ
ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง
รวมไปถึงแฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจ
แล้วก็ตกใจมากที่ได้รับข่าวร้ายข่าวนี้ค่ะ
สำหรับนุกซี่อัญพัฒน์วัฒนาตันติรัตน์
ก็เป็นที่รู้จักกันบนโลกโซเชียลจากการเป็นพริตตี้
มักจะพูดถึงการทำงานในงานมอเตอร์โชว์

ตลอดจนถึงการถ่ายแบบนิตยสาร
ชีวิตของคุณนุ๊กซี่เนี่ยนะคะเธอทำงานตั้งแต่เรียนจบชั้นม หก
เพราะว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องการเงิน
ทำให้เธอต้องหารายได้ช่วยเหลือครอบครัว
ทั้งช่วยขายของที่ตลาดนัดงานจิปาถะอื่นๆเนี่ยเธอเธอทำหมดเลย

แล้วก็กลายเป็นพริตตี้แถวหน้าของวงการด้วยนะคะ
ต่อมาคุณนุ๊กซี่ได้คบหากับปูแบล็คเฮด
หลายคนคงจะได้เห็นภาพผ่านทางโซเชียล
ความรักความหวานชื่นนะคะมาตลอดเลย

เจ้าตัวจะพบว่าตัวเองเนี่ยเขาป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ระยะที่สองถึงสาม
หลังจากนั้นเธอเดินหน้ารักษาอาการอย่างไม่ย่อท้อนะคะ
เธอมีกำลังใจเต็มเปี่ยมมาก

เพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย
มะเร็งเนี่ยนะคะลามไปที่สมอง
หลังคีโมเต้านม สิบแปด ครั้งค่ะ
แล้วก็ต้องมีการฉายแสงอีกสิบครั้ง
ครั้งนี้ทำให้เธอต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานน่ะนะคะ
สุดท้ายเธอก็เนี่ยค่ะ เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตอนเธอรักษาเนี่ยก็ไม่มีเรี่ยวแรงขาลีบ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยังใจสู้ไม่ถอย
ก่อนที่จะเสียชีวิตลงในที่สุดนะคะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ